ข่าวใส่ไข่กันต่อค่ะรีบเล่าเลยค่ะยังไงคะ

ครับลือสะพัดเลยฮะพระเอกไม้เรื้อของเราครับ

ซึ่งหากเป็นเรื่องจริงเนี่ยต้องยอมรับเลยว่า

ทำไมต้องใจกล้ามาก ทำไมอะ อ้าวถ้าสมมุติว่าเป็นน้องรถเมย์รถเมย์แบบ
พี่ชาคิดชวนไปดินเนอร์แล้วกล้าหลงรักไหม
เพราะว่าข่าวในเรื่องของพี่ชาคิดก็เรื่องความเจ้าชู้
ก็อาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องรักไงอาจจะแค่ดินเนอร์กิน

แต่ถ้าเป็นชาคิดกับพี่ผัดไทยเนี่ย
เข้าใจได้ว่าเป็นเรื่องการบอกบุญกระถิ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกบุญกัน
หินไม่ต้องขึ้นไปถึงด่านฟ้าเปลืองเงิน ข้างล่างโรงแรมก็
พอแล้วคุณแม่โอ้ย

หิวข้าวด้วยไง แต่ว่าเออคิดทำบุญกับป้าหน่อยนะ ไม่เอา
ชวนไปกินที่ซุปเปอร์หรืออะไรก็ว่ากันไป
นี่พูดอะไรให้เกียรติโบท็อกฉันบ้าง

ซึ่งถ้าเป็นเรื่องจริงสาวโบวี่แข็งแกร่งมาก
ที่ไม่สนกับข่าวในอดีตของพระเอกไม้เลื้อยแต่อย่างใด
และที่สำคัญในช่วงลอยกระทงที่ผ่านมา

ปีนี้ไม่ได้ลอยกระทงคนเดียวนะ

เขาอาจจะไปลอยกับเพื่อนกับอะไรหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันแต่มันมาพร้อมกับช่วงที่พี่ชาคริตเนี่ย

อาจจะเพิ่งจะเริ่มสารสัมพันธ์หรือเพิ่งเริ่มคุย

คะ ลอยกระทงคนเดียวมา ศูนย์แปด

ข้างหลังเลยค่ะ Stay cool.

ไม่รู้เหมือนกันว่าหลังแว่นดำมีอะไรหรือเปล่านะฮะ
ก็เป็นเพื่อนกันได้ไม่เป็นไร ผมจะรอวันข่าวที่